เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจอะค่ะ
รับมือในส่วนของพลังประชารัฐ
รัฐบาลพร้อมทำหน้าที่นะครับในสิ่งที่พรรคฝ่ายค้านจะอภิปราย

ค่ะ ในส่วนของพรรคจะมี

พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคก็ต้องร่วมกัน
ก็เป็นการอภิปรายไม่วางใจกับทางรัฐบาล
ไม่ได้หมายถึงท่านใดท่านหนึ่งเพียงอย่างเดียว
งั้นในแง่ของพรรคร่วมนะครับก็จะหารือกัน
ในการที่จะ ร่วมกันในการที่จะตอบข้อซักถาม
ข้อที่เป็นประเด็นในการที่ถูกอภิปราย
อย่างนี้หลังฝ่ายค้านยื่นอภิปรายทาง พลังประชารัฐก็จะเชิญพรรคร่วมมาคุยกันใช่ไหมคะ ก็ต้องหารือในวิปรัฐบาลในแกนนำ
ครับ ขอบคุณมากครับนะ ตำแหน่งเลขาพรรครู้สึกโดนเขย่าบ่อยจังเลยอะค่ะ ก็พรรคใหญ่เป็นอย่างนี้แหละครับนะครับ
ก็เป็นพรรคใหญ่แล้วก็เราก็มีความหลากหลาย
เรื่องที่ผมคิดว่าทุกฝ่ายอยาก

โอเคครับ